พาไปต่อที่จังหวัดเพชรบูรณ์เมืองมะขามหวาน

เพราะว่าเป็นเหตุการณ์กลุ่มวัยรุ่นสองกลุ่มตีกัน
ทำเอาชาวบ้านตกอกตกใจเดือดร้อนกันไปตามตามกัน
คุณผู้ชมมีคลิปให้ดูเชิญชมค่ะ
เนี่ยคุณคุณดูนะแล้วในตัวเมืองเลยอะ
ที่เทศบาลเมืองเพชรบูรณ์
ชาวบ้านที่เขาอยู่ตรงนั้นเขาแตกตื่นกันนะ
กลัวว่าเอ๊ะเดี๋ยวจะโดนลูกหลงหรือเปล่านะคะ
พร้อมกับข้อความระบุว่าอะไรกันคะเนี่ย
เขากำลังสนุกกันเมาแล้วก็กลับไปนอน
ไอ้แดงมันเป็นนักสู้ก็คงมีหนึ่งในนั้นแหละ
แดงอะนะ อ่าทีนี้อีกรายหนึ่งค่ะ
ก็มาโพสต์คลิปนี้แล้วพร้อมกับข้อความ
บอกว่าเอาเถอะคนอื่นเที่ยวกันสนุก
พวกมึงมาทำเสียบรรยากาศ
ทำให้ที่เที่ยวดีดูเสียโตมาเดี๋ยวพวกมึงก็รู้
การทำตัวแบบนี้มันไม่เท่เลยครับนะคะแล้วคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นเยอะมาก
หลายคนบอกว่าตรงนี้มันเป็นเวทีมวยสะยาวอยู่ในเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์นะคะ
กลุ่มสองกลุ่มที่ตีกันเขาดื่มแล้วเมา
เมาแล้วก็แบบเออเกิดอาการคึกขนองแล้วก็มาตีกันนะคะ
แล้วบางคนก็บอกว่าคือคนที่เข้าไปคอมเมนต์นั้นบอกว่า
โตมาหวังว่าจะคิดได้นะครับว่ากูทำไปทำไมทำเพื่ออะไร
ทำสถานที่เสียชื่อโกรธกันแค้นกันไม่ว่า
ก็ไปทะเลาะกันที่อื่นนัดไปตีกันที่ไร่ที่นาโน่น
โชว์พราวเหมือนเท่คนอื่นมองแล้วดูกันเหมือน
เหมือนตัวเงินตัวทองเขาบอกแบบนี้
ไม่ต้องรอโตหรอกฮะตื่นมาสั่งมาแล้วย้อนกลับไปดูคลิปภาพต่าง

ไม่ใช่ว่าคลิปนี้ออกมาแล้วก็หายไปจบกันนะคะ
ตำรวจท่านจัดการด้วยนะปรามด้วยค่ะ